ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถือเป็นอีกหนึ่งปีที่วงการบันเทิงต้องสูญเสียบุคลากรอันทรงคุณค่าในทุกๆสาขาอาชีพไปอย่างไม่มีวันกลับ
ไม่ว่าจะเป็นตำนานเพลงแหล่ชินกรไกรลาศ
หรือนักแสดงอาวุโสเจ้าของรางวัลตุ๊กตาทองคนแรกของเมืองไทย

รวมถึงตลกอาวุโสเพชรดาราฉาย แต่ที่นับได้ว่าเป็นการสูญเสียที่ทำเอาครอบครัวตลอดจนแฟนหนังแฟนละครและแฟนเพลงตั้งรับกันแทบไม่ทัน
ร้องลาโลกทั้งสิ้น เจ็ด คนได้แก่ สุภักดิ์ปิติธรรม หรือคุณลุงสุภักดิ์นักแสดงอาวุโสที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับผลงานการแสดงในบทพระ
และหลวงตาเสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยโรคชรา
สินีนาฏโพธิเวศหรือคุณยายอีทนักแสดงอาวุโส
ผู้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในบทอาม่าจากซิทคอมเรื่องเฮงเฮงเฮง
จากโลกนี้ไปอย่างสงบในวัย แปดสิบเก้า ปีด้วยโรคชราเช่นเดียวกัน
ไม่ทันข้ามวันนักแสดงอาวุโสอารมณ์ดีพิมพันธ์บูรณพิมพ์หรือป้าติ่ง
ก็เสียชีวิตลงด้วยวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ภายในบ้านพักที่จังหวัดขอนแก่น
ความเศร้าอย่างไม่ทันจางวงการบันเทิงก็ต้องสูญเสียซ้ำอีก
เมื่อร็อกเกอร์หญิงคนแรกของเมืองไทยแหวนธิติมาสุตะสุนทร
จากโลกนี้ไปด้วยวัย ห้าสิบสี่ ปี หลังป่วยเป็นโรคมะเร็งกระดูก
เช่นเดียวกับอดีตมือกลองวงไฮร็อกเต้ยกิติศักดิ์เจริญคงสมัย
ที่ก็ต้องพ่ายแพ้แก่โรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย เสียชีวิตลงด้วยวัย ห้าสิบสอง ปี
ขณะที่ชุมพรเทพพิทักษ์หรือปาเดีย นักแสดงอาวุโสวัย เจ็ดสิบแปด ปี
บิดาของพระเอกหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบหลังป่วย
ด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบตั้งแต่ปลายปี สองพันห้า
ก่อนจะส่งท้ายเดือนแห่งความโศกเศร้าด้วยข่าวการเสียชีวิตของเทียมใจวงคำเหลา
หรือแววจกมก น้องสาวของนักแสดงตลกชื่อดังหม่ำจกมก จากภาวะหัวใจล้มเหลว
วงการบันเทิงต้องเศร้าซ้ำเมื่อโจธนัทฉิมท้วมหรือโจบอยสเก๊าท์
บอยแบนด์สุดฮอตแห่งยุค เก้าสิบ เกิดอาการวูบหมดสติ
ขณะทำการแสดงในร้านอาหารดังย่านทาวน์อินทาวน์ต่อหน้าต่อตาเพื่อนร่วมวง
อย่างตะวินรวีและดิฟทรงพล โดยแพทย์วินิจฉัยว่า
อดีตนักร้องดังเสียชีวิตจากอาการหัวใจวายเฉียบพลัน
นอกจากการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของเหล่าดวงดาวในวงการบันเทิง
ของบรรดาคู่รักซุปตาที่สะเทือนกันไปทั้งวงการอีกด้วย
ช็อกประเดิมต้นปีกับข่าวการปิดฉากชีวิตคู่ของคู่รักรุ่นใหญ่ไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
กับภรรยาสาวยุ้ยคนึงนิจสิริพงษ์ปรีดา หลังอยู่กินกันมานานกว่า สิบ ปี
และมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันสามคน
ตรงข้ามกับกรณีของแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ที่หม้อข้าวอย่างไม่ทันดำก็มีอันต้องเลิกรากับภรรยาสาวแอร์โฮสเตสเฟิร์นเกวริน
แม้เพิ่งแต่งงานใช้ชีวิตคู่ได้เพียง แปด เดือน
ด้านนักแสดงสาวฝีมือเก๋าหมิวลลิตากับสามีนายตำรวจสารวัตรก้องพันตำรวจโทนฤบดีศศิประภา
ก็เป็นอีกคู่ที่ไม่สามารถประคองชีวิตคู่ไปได้ตลอดรอดฝั่ง ทั้งที่อยู่กินกันมานานกว่า สิบหก ปี และมีลูกชายด้วยกันสองคน
ไปไม่รอดอีกคู่ก็นางเอกสาวในตาคมพิงกี้สาวิกากับสามีนักธุรกิจเพชรอิทธิชวลิตธำรง ที่ดูจะเป็นการจบแบบงงๆตามที่นางเอกสาวว่า
เพราะเหตุผลการแยกทางที่ทั้งสองฝ่ายออกมาพูดกับสื่อราวกับหนังคนละม้วน
ปิดท้ายด้วยคู่ของแอปทักษะออนกับสามีนักธุรกิจทายาทโบนันซ่าสงกรานต์เตชะนรงค์ที่แม้จะยังไม่เซ็นใบหย่า
แต่นางเอกสาวก็ยืนยันชัดว่าไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิม